เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะกำลังหิวอยู่ตอนนี้

ใกล้โรงแรมเนี่ยมีเคบับขายและเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นอาหารทานง่ายเนอะ ใช่อารมณ์หิวหิวตอนเที่ยงคืน

ไปกินเคบับคือจะเป็นไส้แกะไส้ไก่อะไรแบบนี้ใช่ไหม

แต่นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเคบับไส้หวานน่ากินมาก

อังกฤษเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องอาหารแขก

เห็นคนเดินแบบต้องถือแต่มันจะมีร้านเคบับร้านดัง
ทุกคนต้องไปซื้อแล้วก็เดินถือทานกัน

Chicken Tikka Masala อะไรแบบนี้ เออแต่อร่อย
แต่นี่ก็เป็นเคบับไส้หวานนะเป็นช็อกโกแลตปกติ
อย่างที่บอกเคบับจะเป็นไส้ไก่ไส้แกะอะไรแบบนี้นะคะไอ้ที่ เขาขูดขูดเนี่ย ปกติจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ หมุน หมุน แต่เนี่ยเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ นะคะแล้วเขาบอกว่านอกจากเคบับแล้วเนี่ยยังมีวาฟเฟิลมีเครปมีเครื่องดื่มสุดพิเศษแล้วก็ส ปกติเออใช่ ที่เป็นใช่ โอ้โฮ
มารถกินขนมไปได้แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆไปได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ลูกค้าเลือกท็อปปิ้งได้หลายอย่างนะมีโดนัทมีขนมชิ้นเล็กชิ้นน้อยถูก